โอ้โหเรื่องนี้

ครับ เออ อา สมมุติว่าพี่เป็นเจ้าถิ่นเนี่ยแล้ว ดอมมาจากต่างถิ่น ดอมเนี่ยมาจับ
เมื่อกี้ไม้งามน่าจะไม่พอน่าจะเป็น ไม้ไผ่ลำไม้ไผ่นะฮะที่ตำรวจถือไป ค่ะ
ไม่แผ่วเลยนะวัยรุ่นมีงานที่ไหนมีเรื่องที่นั่นเห็นใจคนอื่นบ้างขนาดตำรวจอยู่ยังไม่เกรงพิการขึ้นมาลำบากพ่อแม่ต้องมาดูแล
แต่ละคนถึงเวลาเกณฑ์ทหารร้องไห้อย่างกับวัวถูกเชื่อดผมไม่ได้พูดนะเขาโพสต์

หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชมแน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
แน่นอนว่ามีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กลุ่มผู้ก่อเหตุเต็มไปหมดฮะ

แล้วฝั่งของผู้ก่อเหตุก็ได้รับบาดเจ็บได้เลือดตกยางออก
นี่ขนาดไม่มีปืนไม่มีมีดนะนะครับ

เข้าไปชมมหรสบในงานฉลองอัฐิ
งานทำบุญกระดูกนั่นแหละตามความเชื่อของชาวบ้านเขาจัดกันนะครับ

จัดงานทำบุญกระดูกให้พี่สาวที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็เอาดนตรีมาเล่นสักหน่อยนะครับ
ตอนค่ำของเก้าเมษายนที่ผ่านมานี่นี่ร่องรอยของการจัดงานยังอยู่
วงดนตรีเล่นได้แป๊บเดียวคุณผู้ชมนะครับวงดนตรีเล่นได้แป๊บเดียว
วัยรุ่นสองฝั่งตีกันแล้วแล้วชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นบ้านกรันบ้านกรันหนึ่งล่ะกับบ้านเมืองไผ่ที่มาเจอกันนะครับ
อย่างที่ผมบอกไม่มีปืนไม่มีมีดมีแต่เก้าอี้นะครับมีแต่ไม้แค่นี้ก็เจ็บจะตายอยู่แล้ว
ส่วนสาเหตุที่ตีกันแม่ครัวต้องเชื่อเพราะแม่ครัวอยู่แถวนั้นมองอยู่ตลอด
แม่ครัวในงานเล่าบอกว่าโอ๊ยเขาไม่พอใจกันไม่พอใจไม่พอใจอะไรหรอแม่

เมาได้ที่ด่ากันไงด่ากันแล้วต่อยกันครับคุณผู้ชม
เพราะดีไม่มีใครเสียชีวิตแต่ก็สร้างความตกอกตกใจให้คนที่เขามางาน
ก็เจ้าภาพนะบอกว่าใครจะจัดงานแบบฉันเนี่ยงานบุญอะไรต่าง
เตรียมรับมือเหตุการณ์แบบนี้ไว้ให้รัดกลุ่มด้วยแล้วกัน

คือพี่กับดอมก็เกือบมีปัญหาเรื่องนี้นะ

ไม่แต่พี่เบิร์ตพอห้ามดอมก็ไม่จับมือก็ได้จับขา